การจับสลากแบ่งสายการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพัน
ที่จะแข่งขันกันที่ฝรั่งเศสช่วงกลางปีหน้า
นักเตะหญิงทีมชาติไทยเจองานหนักเลยค่ะ
พิธีจับสลากแบ่งสายฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันสิบเก้า ที่เมืองบูโลนประเทศฝรั่งเศสนะคะ
ทองเวียนหัวหน้าผู้ฝึกสอนเข้าร่วมงาน ซึ่งงานนี้ค่ะก็ได้รับเกียรตินะคะ
จาก ไมเคิลเอสเซียงนะคะอดีตนักเตะทีมชาติกาน่า
แล้วก็ริคาโดกาก้าอดีตนักเตะทีมชาติบราซิลเป็นผู้จับสลากค่ะ
โดยฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันสิบเก้า ก็มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ทีมเข้าร่วมการแข่งขันนะคะ
แบ่งเป็น หก กลุ่มด้วยกัน กลุ่มละ สี่ ทีมค่ะ แชมป์กลุ่มแล้วก็รองแชมป์กลุ่ม
อสเตรเลีย อิตาลี บราซิล จาเมกา และทีมชาติไทยค่ะ ชบาแก้วเจองานหนักนะคะ
ซึ่งนอกจากนั้นก็มีไทยที่เข้าร่วมแล้วสองครั้งนะคะ
มีชิลีรองแชมป์ทวีปอเมริกาใต้ที่เข้าร่วมครั้งแรก
รวมไปถึงสวีเดนค่ะอดีตแชมป์ยูโรหนึ่งสมัย
แล้วก็รองแชมป์โลกหนึ่งสมัยด้วยค่ะ
ซึ่งฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันสิบเก้า ก็จะแข่งขันกันที่ฝรั่งเศสนะคะ
ระหว่างวันที่ เจ็ด มิถุนายนถึง เจ็ด กรกฎาคมปีหน้านี้ค่ะ
ทีมชาติไทยก็มาในชุดสีน้ำเงินค่ะมีหกคะแนนจากสองนัด
เจอกับเวียดนามที่มีสี่คะแนนจากสองนัดค่ะ
แต่ไทยก็มาตามตีเสมอได้จากณัฐศักดิ์โพธิทำให้จบเกมเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งค่ะ
ทีมชาติไทยก็มี เจ็ด คะแนนนะคะ เท่ากับอินโดนีเซียที่ชนะเมียนมา เก้า ประตูต่อศูนย์
ทำให้ไทยและอินโดนีเซียผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายนะคะในศึกชิงแชมป์เอเชียปีหน้าแน่นอนแล้ว
ส่วนเวียดนามที่มี ห้า คะแนนค่ะ ก็ต้องไปลุ้นเข้ารอบนัดสุดท้ายกับมาเลเซียที่มีอยู่ สาม คะแนนค่ะ